คุณผู้ชมครับนอกจากประเด็นเรื่องของการกักตุลหน้ากากอนามัย
ถูกพาดพิงยงยายไปถึงผู้ติดตามของรัฐมนตรีนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยครับ
หลังจากที่พักร่วมรัฐบาลอย่างพักประชาธิปัตย์ก็มีการส่งสัญญาณว่าพักนั้น
สมควรจะถอนออกมาจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะครับ
ซึ่งขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเองก็ยืนยันวันนี้ว่าเขาจะไม่ลาออก
จะขออยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ความจริงไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ ประชาชนเขาไม่เอาเราแล้ว เราไม่มีประโยชน์ต่อบ้านกับเมืองแล้ว ไม่ต้องปรับผมไปทันที กระแสสังคมอะไรตอนนี้ความจริงก็เริ่มประจักษ์แล้วตำรวจก็ขยายผลแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใบอ
ของเนี่ยของมีจริงไหมของไปอยู่กับใครเราเราติดตามตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอพิสูจน์ความจริง
คำยืนยันจากร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปฏิเสธกระแสเรียกร้อง
ให้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
โดยยังคงยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อ
เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลัง

หลังจากคนติดตามถูกอ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้

ต้องรีบออกมาแถลงชี้แจงเมื่อวานนี้
พร้อมกับมองว่ากระบวนการทั้งหมด
เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง

คณะทำงานที่มีชื่อถูกกล่าวอ้าง
ตอนนี้ได้ไล่ออกจากตำแหน่งแล้ว
เรื่องนี้ไม่เพียงแต่กระแสสังคมเท่านั้นที่กดดัน
แต่ภายในกลุ่มไลน์พรรคพลังประชารัฐ

เรียกร้องให้ร้อยเอกธรรมนัสลาออก
โดยในไผ่ลิกสสกำแพงเพชร
ซึ่งเป็นสสกลุ่มที่สนับสนุนร้อยเอกธรรมนัส

ถ้าจริงการเหยียบกันแบบนี้มันจะดีหรือ
โดยนายศิระเข้ามาตอบทันทีว่าจริง
ไม่ได้เหยียบแล้วก็มีการตอบโต้กันไปมา จนนายไผ่ส่งข้อความท้านายศิระให้ลาออกด้วยกันและเลือกตั้งใหม่ก่อนที่นายศิระตอบกลับว่ามาจากประชาชนไม่ใช่มาทะเลาะกับใครและมาท้าทายกัน

ต้องออกมาสยบรอยร้าวรับปากเดี๋ยวจะไปจัดการ
พร้อมย้ำภายในพรรคไม่มีรอยร้าว
เพราะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง
เรื่องนี้ยังลามข้ามพรรคไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วย

ทบทวนการร่วมรัฐบาลหยุดพายเรือให้โจรนั่ง

ยอมรับว่าเสียกำลังใจกับคำพูดของสมาชิก
เห็นว่าไม่ควรนำปัญหาภายในออกมาแฉนอกพรรค มีการยื่นหนังสือให้ทบทวนมติเมื่อคืนวันที่ที่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบสี่นะครับผมคิดว่า ประเด็นปัญหาสองประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่ ในพรรคประชาธิปัตย์ต้องพูดกันสิ่งที่ บอกว่ามาพายเรือให้โจรนั่งเนี่ยผมคิดว่าต้องทบทวนให้ดี นะครับคำพูดอย่างนี้มันพูดแล้วมันบั่นทอนกำลังใจคนทำงานเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้า

มากกว่าที่จะพูดสื่อข้างนอก
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเมื่อถูกถามเรื่อง
ที่พรรคประชาธิปัตย์จะถอนตัวร่วมรัฐบาล
ตอบกลับทันทีก็ถอนไปสิ
ก่อนที่ภายหลังนายกรัฐมนตรีจะออกมาขอโทษ

แต่คำตอบคือทั้งหมดเป็นเรื่องของมติพรรค
และให้นายจุรินทร์รับไปดำเนินการแล้ว

แล้วแล้วจะทำไงต่อไปคะถ้าเขาถอนตัวขึ้นมา แล้วเขาจะทบทวนมติของพรรคที่โหวตให้ร้อยเอกธรรมนัส

เช้าผมก็พูด

คำตอบของผมก็คือทั้งหมดเป็นเรื่องของมติของพักนะ
ท่านถามกลับมาเมื่อเช้าผมตอบเร็วไปนิดนึงนะขอโทษด้วย